วันนี้มีการพิพากษาคดีสำคัญที่ท่านจับตาอยู่สองคดี
และมีคำพิพากษาทั้งสองคดีนะครับ
เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันรวมทั้งความเคลื่อนไหวที่ตามมาด้วย
เพราะถือว่าน่าจับตามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคดีของคุณสรยุทธ์นะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไปที่ศาลเลยนะคะ
ก่อติดคดีของคุณสรยุทธ์นี่แหละแล้วก็จะมาตีแสกหน้ากัน
ในช่วงชูวิตตีแสกหน้านะคะ

ผ่านทางไลน์ของไทยรัฐออฟฟิเชียลในทุกประเด็นข่าว
อยากจะเห็นความคิดเห็นคุณผู้ชมแลกเปลี่ยนกันมาผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ความเคลื่อนไหวเรื่องคดีรับจำนำข้าววันนี้ก็ยังมีให้ติดตามเช่นเคยด้วย นะครับ ใช่ค่ะ
รวมทั้งท่าทีเกี่ยวกับเรื่องของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ด้วยนะครับ
แต่ว่าเราเริ่มต้นกันด้วยไปดูเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก่อน
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติชื่อนี้ท่านต้องจำเอาไว้

ใช่แล้วคณะกรรมการชุดนี้นะครับคุณเขมสอนครับ
จะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะกำหนดแผนต่างในการที่จะเดินหน้าประเทศ

พักการเมืองต่างที่เข้ามาทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง
ก็จะมีแผนต่างตามคณะกรรมการชุดนี้นี่แหละ
คือทุกรัฐบาลในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีนี้

แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้หรือว่าปรับไม่ได้
เพียงแต่ว่ามันต้องมีหลักเกณฑ์ตรงนี้ไว้นะครับ

มีมติแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ล็อตแรกสิบสองคนนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยความจริงมีสามสิบสี่คน
เพื่อกำหนดแผนงานให้กับรัฐบาลชุดต่อไป

โดยวันนี้คอรมอแต่งตั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเพิ่มอีกหนึ่งคน
และแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างอีกสิบสองคน

และนายอุตมะสาวนายน

ที่ประชุมคอรมอลจะแต่งตั้งเพิ่มอีกห้าคนด้วยกัน
ค่ะ ซึ่งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ตามร่างพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสี่ คนนะคะ
เป็นกรรมการโดยตำแหน่งสิบเจ็ดคน
เช่นนายกรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษดร

อกจากนั้นก็จะประกอบไปด้วยข้าราชการระดับสูง
โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพและตำรวจด้วย
รวมทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงจำนวนเจ็ดคน
ส่วนที่เหลืออีกหกคนมาจากหน่วยงานรัฐ
และองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
ส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกสิบเจ็ดคนจะมาจากการแต่งตั้งนะคะ
โดยคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคอสช.
ค่ะ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีหน้าที่สำคัญก็คือ
เป็นผู้ร่างแผนยุทธศาสตร์ชาติฉบับจริง ยี่สิบ ปี
และกำกับดูแลการปฏิรูปประเทศในแต่ละด้าน
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่วางเอาไว้
เมื่อร่างเสร็จก็จะมีบทบาทในการควบคุมและตรวจสอบ
การทำงานของรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดที่จะเข้ามาทำหน้าที่
คุณเขมสอนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
เห็นรายชื่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่มีทหารอยู่ด้วยเนี่ย
ก็อย่ากังวลใจไม่ได้เป็นการสืบทอดอำนาจอะไร
ก็อยากจะให้ประเทศชาติเดินก้าวต่อไปข้างหน้า
ส่วนตัวเองเนี่ยตอนนี้มีความสุขดีอยู่แล้วท่านนายกบอกแบบนี้นะคะ